เหตุการณ์หลังจากที่น้องหญิงถูกจับตัวไปเนี่ย

เท่าที่ได้เท่าที่ได้ เอาเท่าที่ได้

หนูโดนจับไปที่จังหวัดไหนก่อน เขาไม่บอก เขา อะไรนะ บอกไม่ได้อะค่ะถ้าถามหมิวหมิวว่าเวลาที่เราโดนเคลื่อนย้ายเนี่ยสติเรามันเขาน่าจะหมดส
อะค่ะเพราะว่าอิ่มก็หาภาพที่เขากำลังโดนย้ายไม่ได้
ลงไปอยู่ในหลุมน้องอึดอัดอยู่ไหมหรือว่าไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่รู้แล้ว ไม่รู้ ทำไมเขาถึงฆ่า
หนูล่ะเอาจริงถามตรง หนูเห็นหน้ามันหมดมันกลัวหนูมาบอกตำรวจ

มันโกรธให้หนูมันมาหนูไปติดผู้หญิง

ช่วงที่จะเกิดเรื่องไอ้หญิงเขาก็อยาก

อยากห่างอยากเลิกเพราะว่าเขามีแฟนอยู่

น่าจะไม่ไหวแล้วโอเคต้อง
ไม่ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
หนูจะตามเอามันให้ถึงที่สุด

ไม่ไม่ ไม่ เดี๋ยว ตอนนี้หญิงออกไปก่อน

ผูกกันเนอะไม่ผูกกรรมกันเนอะ
นะไปหญิงออกไปก่อนเดี๋ยวน้าไม่ไหวเดี๋ยวน้าเหนื่อย

ต้องไปฆ่ามันให้ได้
หนูจะฆ่ามันให้ได้

เอางี้ดีกว่ามีอะไรอยากบอกคนที่หนูรักไหม

ช่วยหนูช่วยคดีให้หนูให้ถึงที่สุด
น้าไม่เคยปล่อยเนาะ
พ่อหนูช่วยน้าหนูด้วย
เพราะหนูนะหนูเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว

ถ้าไม่มีถอยเลยนะพี่หญิงขอนะ

หายใจลึกๆนะคะหายใจลึกๆนะคะอาจารย์
หายใจลึกๆนะคะ หายใจลึกๆหนีเจียโซโซวา

หายใจลึกก่อนหายใจลึกหายใจลึก

มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้ว

ชิว ไว้ไว้ไว้ อะนี่น้ำเย็น

น้าเหนื่อย โอเคนะคะ เขาจะยังอยู่ค่ะเขาไม่ไปไหน

ยังชาอยู่นะครับทราบไหมครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง

นะฮะเมื่อกี้หลานสาวมานะครับ
แล้วก็ขอโทษคุณพ่อแล้วก็บอกว่าสิ่งที่อยากจะฝากไว้คือฝากให้ช่วยดูแลคุณแม่ให้หน่อย
แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของคดีความให้ช่วยตามให้หน่อย

ถ้าจะประติดประต่อเรื่องราวเนี่ยอยากให้คุณหญิมลองเล่าให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่ง
มันคืออะไรที่คุณได้สื่อกับทางน้องหญิงเขาบอกอะไรคุณมาบ้าง
จริงแล้วเนี่ยอุ๋มว่าวันนี้ที่เรามีโอกาสได้เจอทั้งคุณนาแล้วก็คุณพ่อเนี่ย
ซึ่งบอกได้เลยว่าคงเหนื่อยมากกับการที่จะต้องให้ข่าวหรือว่าออกรายการที่มาครั้งนี้
จริงคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่คุณน้านี่ก็แทบจะไม่อยากมาแล้วจะหมดแรงแล้วอย่างนี้ดีกว่า
แต่หญิงก็โดนใจอยากให้มาอีก
วันนี้ที่หญิงมาเนี่ยหญิงเหมือนอยากมาขอโทษอยากมาขอบคุณอยากมาบอกทุกคนให้ช่วยเขาตามคดีหน่อย
แล้วก็มาบอกสิ่งสุดท้ายที่เขารักคนที่เขารักทั้งคู่ แล้วก็มีโอกาสได้เจอพวกเราด้วยค่ะพี่อืมอืม
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของการสื่อนะคะ
อย่างหนึ่งที่อิ่มต้องบอกคุณน้าและคุณพ่อไว้เลยคือ ช่วงนี้ต้องระวังตัวมากๆเลยค่ะ

จนกว่าจะพ้นเดือนหกไป อันนี้ หญิงบอกมา คือน้องเขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของทั้งคุณพ่อและคุณน้ามาก
แต่ห่วงที่สุดเลยคือคุณน้าแต่ว่าอาจจะคิดในแง่ดีก็อาจจะเป็นลมหรืออาจจะแบบร่างกายไม่แข็งแรงก็ได้
แต่ว่าปลอดภัยที่สุดต้องไปเป็นคู่หรือไปไปมากกว่านั้นค่ะอย่าอยู่คนเดียวเด็ดขาด
ขอโทษนะฮะเมื่อกี้นี้ที่ทางน้องหญิงเขาได้พูดมาเนี่ยแล้วได้มีการประติดประต่อเรื่องกันนะฮะ
น้องถูกจับไปวันแรกเนี่ยแล้วเป็นยังไงบ้างอะไหนคุณอิ๋มลองเล่าสิ
คือภาพเนี่ยมันเห็นแค่ว่า เหมือนหนูเป็นน้องอะค่ะ เหมือนหนูเป็นน้องอยู่ในห้องอะ
พอโดนทำร้ายแล้วหนูก็ได้ยินเสียงเขาคุยโทรศัพท์หนูถึงรู้ว่ามันต้องมีบุคคลที่สาม
เอาเป็นว่าประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ นะ น้าทำบุญให้หญิงทุกวันเลยเหรอ เมื่อกี้ถามว่ามีอะไร ค่ะ
กินไหมเขาบอกว่าน้าทำให้เขาทุกวันเลย ทำบุญแล้วก็ จะแผ่เมตตาเขาทุกวันค่ะทุกเย็น เมื่อกี้นี้เท่าที่เราได้ฟังกันนะฮะทางน้องหญิงบอกว่าจะไม่ยอมไปไหน จะวนเวียนอยู่กับญาติ

ยังอยู่อย่างนี้เหรอฮะ อันนี้ต้องบอกตรงๆนะคะพี่หนุ่มพี่มดดำอิ่มไม่เคยเจอวิญญาณที่ถูกฆ่ามาก่อน
และอิ่มไม่เคยเจอวิญญาณที่มีพลังขนาดนี้แบบว่าพลังอาฆาตอะขนาดนี้เลยค่ะ

คือตกลงเขายังไม่ยอมไปไหน

โอ้โหเมื่อกี้ขนาดหนูหันไปพูดว่า

จริงน้องหญิงยังไม่ได้ถึงคาดนะคะ

อย่าง น้อย เขายังไม่หมดกรรม
ใช่ค่ะอุ๋มก็แนะนำนะคะว่า

ก็ทำบุญเป็นผ้าไต
ใส่ชื่อน้องหญิงขอให้เขาอุทิศให้
หรือว่าสร้างพระประธานอะไรก็ได้
ทุกอย่างเลยค่ะที่ทำได้

เพราะว่าตอนนี้กำลังเขาก็แข็งในระดับหนึ่งอะค่ะ

อิ่มเชื่อว่าช่วงแรกที่ให้พระอาจารย์ท่านดู

บอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยใช่ไหมคุณพระดำ
ญาติญาติบอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาตลอด

ที่อยากให้ทุกคนที่รักช่วยพูดเลย
ต้องพูดให้เขาเบากว่านี้ค่ะ
พยายามปล่อยให้เขาไม่อาฆาตแค้น
แต่เราสัญญากับเขานะคะว่าเราจะพยายามเต็มที่

แต่หนูต้องปล่อยวางนะลูก

งั้นเดี๋ยวพบภูมิมันจะเป็นวงโคจรนะคะ
เดี๋ยวเขาจะกลับไปเจอกันอีกชาติหน้าชาติไหน

แต่ว่าเซฟสุดเพื่อคนที่เรารักเพื่อน้องหญิงของเรา
เราต้องพยายามปล่อยให้เขาวางให้ได้ค่ะ โอเคนะ

แต่เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่คนไทยทั้งประเทศ
ติดตามกันอย่างใกล้ชิดจากข่าวเล็ก

ที่วันนี้มาร่วมรายการของเรา ขอบคุณนะฮะนะครับ

ทั้งคุณพ่อเองนะครับแล้วคุณน้าด้วยนะครับ

จากบทสัมภาษณ์เราสองคนถ้าเกิดอะไรที่
ไปทำให้กระทบกระเทือนจิตใจ

อย่าลืมนะฮะส่งงูเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ

กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกคืนวันอังคาร
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง สี่ทุ่มใน